เอาไปดูเรื่องปังอีกเรื่องหนึ่งละกัน
ใครจะรู้ว่าเขตฐานทัพเนี่ยก็มาสายมูเหมือนกัน

ซีรีส์ทั้งงานละคร
อันนี้เข้ามาเป็นผู้จัดด้วยคุณผู้ชมเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
เป็นนักแสดงที่แฟนละครชื่นชอบมากเลยในความสามารถ
สำหรับนักแสดงหน้าเด็กเขตฐานทัพอันนี้ไม่ได้โม้นะ
ถึงอยู่ในวงการมานานแต่พี่เขตเนี่ยหน้าเด็กเหมือนสตาร์ฟเอาไว้เลย
อันนี้เนี่ยเรื่องจริงดิฉันเจอตัวจริงและใต้ตรงใต้ตาโอ้งานดีเลยทีเดียว

แต่ที่เพิ่มเติมคือผลงานใหม่เป็นซีรีส์สายฮา feel good ค่ะ
งานนี้พี่เขตรวบตึงเลยผู้จัดผู้กำกับนักแสดง
เจ้าตัวยอมรับว่าเหนื่อยนะคะแต่แต่แต่นี่คุณเห็นอะไรไหม

เป็นผู้ช่วยผู้กำกับดูแลหัวใจอีกทีหนึ่ง
รวมถึงได้ภรรยาคนเก่งคุณแน็ตด้วยนะคะ

มันก็ต้องมีตัวช่วยพิเศษนิดนึง
ใครจะรู้ว่าบ้านเนี้ยเขามาสายมูเหมือนกันล่าสุด
ไปขึ้นถ้ำนาคามาแต่ว่าเขาไม่ได้อยู่อยู่ไป
เดี๋ยวไปเที่ยวไปเล่นกันดีกว่าไม่ใช่นะ
มันมีเหตุให้ต้องไปเป็นเรื่องเหลือเชื่อ
เอาพูดง่ายไปแก้บนไง อ๋อเหรอเขาบนเอาไว้ด้วย

เห็นคนอื่นเขาไปไหว้พ่อปู่ก็อยากไหว้บ้าง
แนทก็แบบเปิดรูปเลยออนไลน์เนี่ยมือถือเลยเปิด
ตึ้งตั้งจิตปึ้งอธิษฐานปั้งเข้าไปเลยแล้วได้
เสร็จปุ๊บก็อุ๊ยเดี๋ยวไปแก้คือ
คือขอไว้ว่าถ้าสำเร็จเราจะขึ้นไปขึ้นไปกราบท่าน
แล้วก็ไปเรื่อยเลยกุมภาแล้วก็งาน
ยุ่งมีนะ ไม่ไปสักทีอะอยู่มาสิบปี

อยู่น้ำท่วมก็คือเหมือนท่อในซิงค์ที่ออฟฟิศแตก
เอาล่ะเราว่าเรานี่แหละตัวต้นเหตุ
แรกที่คิดถึงอะเลยใช่ไหม อ๋อ อ๋อ เลยฉันแน่ฉันแบบคือแบบ คือ มาทางน้

อฟฟิศอยู่ชั้นสี่เอ้าอยู่ดี
ท่อน้ำแตกขึ้นมาน้ำท่วมเฟอร์นิเจอร์หายกระจายไปหมดเลย
อะไรประมาณนั้นคือมีความเสียหายคุณผู้ชมค่ะ
ก็เลยต้องรีบขึ้นถ้ำนาคาไปกราบไปไหว้ซะ

ต่อเนื่องกันเลยละกันค่ะก่อนที่ภรรยาจะมาสายมูหลายคนยังไม่ค่อยรู้
เขตฐานทัพเนี่ยเขาสายบุญมาก่อนการนานแล้ว
นับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีของดีติดตัวตลอดเวลา
เล่าย้อนนิดนึงตั้งแต่เด็กเลย
คุณแม่พี่เขตให้แหวนพระติดตัวตลอดคุ้มครองไปให้ปลอดภัย
ก็เลยมีความศรัทธาสนใจพระเครื่องเรื่อยมาค่ะ
จนถึงปัจจุบันมีของดีพกติดตัวเอาไว้

เขาบอกชิ้นนี้หายากนะ

พระพิฆเนศครับ พระพิฆเนศเป็นเขาเขาแกะ

แล้วก็จริงเก็บมาตั้งแต่สมัยเด็กแล้ว
เพราะตั้งแต่เด็กคุณแม่เนี่ยจับใส่แขวนพระ
ทุกวันนี้ถ้าวันไหนไม่แขวนพระออกจากบ้าน
เหมือนแบบขัดความมั่นใจเป็นอย่างนั้นไปเลยอย่างนี้
พระทั่วไปพระสงฆ์พระพุทธเจ้าพระสงฆ์เกจิทั้งหลายแหล่
แต่อันนี้คิดว่าน่าจะเป็นสายขาวอ้อครับ
จากศิลปะการแกะอย่างเงี้ยก็เป็นเป็นพระพิฆเนศปางที่จับงวง

ไม่ยากเท่าไหร่แต่ว่าก็หาไม่ได้
ของเหล่านี้มักจะมีชิ้นเดียวครับไม่ไม่มีชิ้นที่เหมือนกัน
ถ้าเหมือนกันแบบว่าต้องมีชิ้นใดชิ้นหนึ่งปลอม
จากเขาแก่มาเลยเหรอมันต้องปังมากแน่นะไม่งั้นเขาธุรกิจเขาไม่รวย ของเขาหายากนะเนี่ย